มาต่อกันที่นักแสดงคารมดีอย่างพี่ปังประกาศิษย์กันบ้างนะคะ
ที่งานนี้ถูกอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศฟันทงกลางรายการค่ะ
ว่าดวงนั้นจะอาพับรัก
รวมไปถึงสิ่งที่ต้องระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของอุบัติเหตุด้วย
อะงานนี้พี่ปังจะว่ายังไงคะ
แขกรับเชิญคนพิเศษของรายการทอล์กทะลุดาวสัปดาห์นี้
ปังประกาศิษย์นักแสดงคารมดี
จะมาเปิดเผยประสบการณ์ความสนสมัยเด็ก

ที่เป็นต้นต่อของข่าวเมื่อปีที่ผ่านมาด้วยค่ะ
โดยคำทำนายจากหมอดูชื่อดังอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศ
ฟันทงชัดเลยว่าดวงจะอาพับคู่
เพราะพื้นฐานของดวงเป็นคนมักมากในกาม
ส่วนเรื่องของการใช้ชีวิตส่วนเรื่องในการใช้ชีวิตนะคะก็ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุเป็นพิเศษด้วย
รวมถึงเรื่องธุรกิจที่แนะนำให้ทำร่วมกับเพื่อนสนิท
ไม่ควรใจกล้าโชว์ป๊าทำคนเดียว
เพราะจะทำให้เจ๊งไม่เป็นท่าค่ะ
สำหรับเส้นทางในวงการบันเทิงของนักแสดงคารมดีนะคะ
ก็ยังคงมีงานเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย
ถึงแม้จะหายหน้าหายตาไปบางช่วงก็ตามค่ะ
คือมีหลายเรื่องหลายข้อเลยที่ฟังเราฟังแล้วก็แบบเราสะอึกเลยนะครับ
ซึ่งแบบเป็นจริงทีเดียวหลายเรื่องทีเดียว
พูดในพื้นดวงแล้วก็พูดถึงนิสัยพูดถึงตัวเรา
ซึ่งจริงนะครับส่วนตัวผมว่าโอ้จริงเยอะมาก
แม้กระทั่งเรื่องอื่นอีกมากมายนะใน
ในมุมของแบบเป็นคนแบบว่า มากในเรื่องเซ็กซ์อะไรอย่างนี้นะ
แล้วก็มีเรื่องอีกหลายเรื่องอย่างเรื่องอุบัติเหตุอย่างนี้นะครับ
อุบัติเหตุก็ต้องให้พึงระวังไว้
ก็จริงแล้วไม่ต้องเฉพาะดวงราศีพิจิกอย่างนี้นะครับ
ราศีใดก็แล้วแต่เรื่องอุบัติเหตุก็ไปทำอะไรก็จะเดินทางอย่างไรก็พยายามอย่าเสี่ยง
แต่อาจารย์ลักษณ์บอกว่าก็จะมีโอกาสได้มีงานอยู่ในวงการนี้อยู่เรื่อย